บอกว่าเป็นการเลี้ยงข้าวธรรมดาธรรมดาไม่ได้ติดสินบนเลยนะฮะ
แต่ว่ามีอีกคนนึงที่ออกมาเปิดเผย
บอกว่ามีนักข่าวและสำนักข่าวถึงสิบคน
ช่องไหนก็ต้องรับผิดชอบกันเอาเอง
ที่ไปเอี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินพนันออนไลน์
คนที่มาเปิดเผยก็คือคุณอัจฉริยะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะนี่คุณอัจฉริยะเดินทางไปที่บกปป
เพื่อที่จะอะไรฮะยื่นให้มีการตรวจสอบ
บ้านที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปค้นตอนแรกบอกเป็นของตัวเอง

อย่างน้อยมันก็เป็นเงินที่มาจากเรื่องของพนันออนไลน์
ซึ่งคุณอาชียะบอกว่าผิดผิดแน่นะครับ
ดังนั้นผมบอกเลยว่าผมมีความลับ
ถ้าเปิดนะถือว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะฟังเสียงของคุณอัจฉริยะที่ดุเด็ดเผ็ดมันพอสมควรนะครับ

ผมก็มีเยอะนะครับกับทีมงานทั้งหมด
ถ้าผมเปิดนะผมก็ว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่เหมือนกัน
ผมก็ยืนยันว่านี่เป็นสงครามครั้งสุดท้าย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ใดนะครับ

บ้านเมืองเราจะต้องสะอาด
สังคมจะต้องสะอาดบ้านเมืองจะต้องสะอาด
ฟ้าเปลี่ยนสีแล้วแล้วก็เราเนี่ยจะมาปัดกวาดนะฮะ
แล้วก็คุณอาชิริยะยังบอกว่ามีสำนักข่าว
ซึ่งมีนักข่าวถึงสิบคนนะที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้
เดี๋ยวผมจะค่อยเปิดเผยค่อยเผยออกมาช่องไหน

เพราะว่าเป็นคนที่รับเงินจำนวนมากนะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้แค่ตำรวจตรวจสอบแค่สองบัญชีนะจากมินนี่
ซึ่งจริงแล้วมีถึง๑๕๐บัญชี
และมีคนรับเงินจากขบวนการของมินนี่
เป็นทอดหกร้อยห้าสิบคน
ไม่เกินสิบห้าวันน่าจะมีการเช็คบินได้นะครับ
อีกหลายท่านที่เกี่ยวข้องกันทั้งนั้นนะครับดังนั้นวันนี้ก็เลยมายื่นเรื่องให้
ว่าได้มาซึ่งประโยชน์หรือทรัพย์สินเกินที่พรบปปชกำหนดหรือไม่
แล้วก็ได้แจ้งในบัญชีทรัพย์สินหรือหนี้สินหรือไม่
เพื่อให้มีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินตามกฎหมายด้วย
โอ้โหดุเด็ดเผ็ดมันตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะฮะ
สำหรับกรณีของคุณอัจฉริยะนะครับ